ข่าวเช้าช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าค่ะ
กรณีซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็คือเป็นกรณีที่คนร้ายไปยิงกำนันเตี้ย
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็คือคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีแดงค่ะ
ที่หน้าบ้านของกำนันเตี้ยซึ่งกำนันเตี้ยเปิดขายของชำอยู่ที่หน้าบ้านตัวเอง
เป็นช่วงที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงเข้ามาขี่ช้าและหลังจากนั้นมาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
เดินเข้าไปในบ้านทำทีขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
และในช่วงที่กำนันเตี้ยก็คือนางกันนิกาวงศิริอายุห้าสิบสองปี
เป็นกำนันตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดน้องคาย
เดินเข้าไปหยิบของให้ พอเดินออกมาค่ะกำลังจะยื่นให้เนี่ยนะคะ
คนร้ายควักปืนออกมาจ่อยิงกำนันเตี้ยเสียชีวิตที่หน้าบ้านตัวเอง
นี่เป็นภาพช่วงการเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี่นะคะ
ไป สิบหก วันตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ห้า คน
คนที่เข้าไปก่อเหตุหนึ่งคนแต่เชื่อมโยงไปถึงการจ้างวาน
สรุปแล้วคดีนี้ขบวนการนี้มีห้าคนนะคะ
คนแรกนายสามารถทิพย์ศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
คนที่สองนายสำริทสังสิงอายุห้าสิบเก้าปี
คนที่สามนายประสิทธิ์อินเนื่องอายุห้าสิบห้าปี
คนที่สี่นายธนภูมิพรมมาศอายุสามสิบเจ็ดปี
และคนสุดท้ายนะคะนางสาวพนิดาจุนเด่นอายุสามสิบเอ็ดปี
ค่ะ ห้าคนถูกจับกุมได้พื้นที่แตกต่างกันไป
สุราธานีหนองคายและกรุงเทพแต่ต้องไปรวมตัวกันนะคะ
ถูกจับกลุ่มและเอาไปรวบรวมตัวที่กองบังคับการปราบรามกรุงเทพมหานคร
ซึ่งพบตรค่ะจะเห็นไหมคะตั้งโต๊ะ
เป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเอง
และระหว่างการสอบปากคำค่ะ
เหตุการณ์นี้มีทั้งผู้รับสารภาพและไม่รับสารภาพเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้มือยิงลุกขึ้น
ในขณะที่มือตัวเองนะยังถูกใส่กุญแจมืออยู่เลย
รวบสองมือนี่แหละทุบเข้าไปที่หัวของผู้ต้องหาอีกรายหนึ่ง
เพราะอะไรเพราะว่าพูดมาไม่ตรงกันนะ
มาไม่ตรงกันและคนที่รับสารภาพคนเดียว
ก็คือมือยิงที่มีชื่อว่านายธนภูมิที่ศีรษะโล้นเนี่ยนะคะ

แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะก็ต้องเข้ามารับเหตุแบบนี้

และหลังจากสอบปากคำประมาณสิบห้านาทีค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพร้อมด้วย
ร่วมกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะ
จากการสอบปากคำนะคะมีเพียงนายธนภูมิ
คนที่ลุกขึ้นทุบเพื่อนเนี่ยนะเป็นมือปืนรับสารภาพคนเดียว
ส่วนคนอื่นค่ะให้การภาคเศษอ้างไม่รู้ไม่เห็น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สี่นะคะระบุว่า
ปมเหตุมันเป็นแบบนี้นะคะมาจากความขัดแย้งที่ดิน
สปกหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ในพื้นที่ตำบลผาตั้งที่กำนันเตี้ยเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องในหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ทำให้นายสามารถและนายสำริด เสียผลประโยชน์
ก็เลยจัดหามือปืนจ้างวานมือปืนก็คือนายธนภูมิในราคาสองแสนบาท
ก่อเหตุยิงกำนันค่ะวันเกิดเหตุนายธนภูมิใช้รถจักรยานยนต์
ขี่ไปยิงกำนันเตี้ยแล้วเอาไปทิ้งเอาจักรยานยนต์สีแดงคันนี้นะ
ขับจากจุดทิ้งรถจักรยานยนต์ถึงแยกน้ำโขงอำเภอท่าบ่อน้องคาย

แล้วก็ขี่รถกระบะนิสสันนาวาร่าสีแดง
รับนายธนภูมิไปหานางสาวพะนิดาพันรยา

ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะ
ผู้ต้องหาตรงนี้กลุ่มพวกนี้เนี่ยเป็นคนพื้นเพ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งนั้นแล้วไป
ขึ้นไปทำสวนยางในเขตพื้นที่อีสานที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ไปมีมีเรื่องข้อพิพาทกับทาง กำนันหญิงคือกำ
นันกนิกาหรือกำนันเตี้ยเนี่ยซึ่งเป็นกำนันที่ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้กับชาวบ้าน
ตำรวจบอกว่านี่เป็นการจับกลุ่มเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวจะขยายผลว่ามีใครในพื้นที่ร่วมลงขันว่าจ้างกันอีกหรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจได้ข้อมูลมาว่ามีเครือข่ายของนายสำริท
เคยมีปัญหากับกำนันเตี้ยด้วยก็คือการถูกยึดที่ดินค่ะ
หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือทำแผนนะคะพรุ่งนี้
แล้วก็ไปฝากขังที่ศาลหนองคายในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็คือวันฝากขังวันแรกนะคะ
ส่วนครอบครัวของกำนันเตี้ยค่ะนายพิเดชวงศิริค่ะ
เปิดเผยทั้งน้ำตานะคะพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าตอนนี้นับจนถึงวันนี้สิบหกวันผ่านไป
มีทั้งดีใจแล้วก็เสียใจเนี่ยนะคะ
คือดีใจ ภูมิใจกับการที่ตำรวจทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ในการดำเนินคดีสิบหกวันจับคนร้ายได้
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทำหน้าที่อย่างเต็มที่
โดยตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตคอยจุดทูปบอกกล่าวทุกวันค่ะ
ให้ช่วยดนใจตำรวจจับคนร้ายให้ได้หน่อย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

ขณะเดียวกันชาวบ้านคนอื่นก็บอกดีใจขอบคุณตำรวจที่ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้สำเร็จ
แล้วก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตด้วยเนื่องจากคนในพื้นที่ยืนยันกำนันเตี้ยเป็นคนดีนะคะ ครับ
แต่ว่าเสียดายที่ต้องมาตายเพราะว่าทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ให้กับชาวบ้าน
นับตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงขณะนี้ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปในสวนยางพาราไม่กล้าไปทำไร่
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยแต่เมื่อจับคนร้ายได้ตอนนี้ชาวบ้านโล่งใจค่ะ